มันยังไงคะ มัน spark กันมากใช่ไหม อะ ต่างชาติกับสาวไทยยังไงฮะ โอ้โ ห ครับ
สปาร์คกันจนมามีอะไรข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนน่ะ
แล้วก็ข้างคุณเนี่ยต้อง เซ็นเซอร์ไว้แบบนี้นะ ผู้ชาย นั่งผู้หญิงเนี่ยนั่งเหมือนนั่งตักอยู่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วไม่สนใจใครเลยนะใครจะผ่านไปผ่านมารถจะขับไปขับมาไม่สน
ขอให้ฉันน่ะมีความสุขเป็นพอ นี่คือจนเสร็จกิจกรรมของเขาเลยนะคุณ โอ้โห
นี่ฮะมีคนแอบถ่ายไว้ได้นะคุณไกลนู้นที่เราเซ็นเซอร์อยู่นะครับ
เอาจริงชาวบ้านชาวชนบุรีเขาบอกทนไม่ไหวภาพแบบนี้มันอุจจาตา
คือคุณจะเอาดงเอาดอกันเหรอมาอะไรตรงนี้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีสี่เลยนะตีสี่ที่ผ่านมาเลยค่ะ
คือนักข่าวของเราก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าคุณนักข่าวคุณนักข่าว
มาดูสิเนี่ยเนี่ยฉันถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ชาวต่างชาติกับหญิงไทยมามีเพศสัมพันธ์กันริมถนนแบบนี้
อยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงตรงสายสามตัดพัทยากลาง
ตรงนั้นมันคือแยกชุมสายเมืองพัทยาที่บังละมุงชนบุรีนะ
แล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยต้องเซ็นเซอร์ทึบหนาไว้แบบนี้เลยนะคะ
คือชาวต่างชาติเนี่ย ผมทองนะ สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบอะค่ะอายุ สี่สิบห้าสิบ ปี ครับ

แต่กางเกงถูกถกลงมาแล้วนะคุณนะถูกถกลงมาอยู่ตรงเข่าใกล้ข้อเท้าเลยแล้วนะฮะ
ส่วนผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะตัวเล็กหน่อยสูงสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
เสื้อคลุมสีดำก็ดูสิ อยู่ตรงริมเสาน่ะข้างเสาไฟแรงสูงแบบนี้ค่ะ

ใช่เขาไม่ต้องมีผ้าคลุมไม่ต้องมีอะไรเลยนะคุณ

ชาวบ้านบอกว่าเห็นเห็นว่าเนี่ยชายหญิงคู่นี้มีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ทนไม่ไหวไงบางทีลูกเด็กเล็กแดงอะเนาะ

แล้วตีสี่พอใกล้จะเช้าเดี๋ยวเกิดพระเดินบินทบาทนี้ทำไงอะ ทีนี้เขาก็เลย
เจอร์ไม่อายใครเลยชาวบ้านบอกโอ้
กลายเป็นว่าเด็กที่เอาเดินมาด้วยต้องบอกให้ลูกหันไปมองทางอื่นเลย
แต่คู่นี้ก็ยังปฏิบัติเนี่ยกิจกันต่อไปค่ะสุดท้ายนะ
พอเสร็จสิ้นเสร็จแล้วเขาก็เดินแยกย้ายกัน
เห็นแบบนี้แล้วเราก็จะยังไงต่อจะตามยังไง
นักข่าวของเราค่ะพอเช้าแล้วนะก็เลยลงพื้นที่
ไปคุยกับคนถ่ายคลิปเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
เมื่อคืนตอนประมาณสักตีสามกว่าๆเนี่ยกำลังจะไปตลาด
ก็ขับรถมาแล้วค่ะจอดติดไฟแดง
แล้วเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเลยเอามือถือมาอัดคลิปไว้

สองคนนั้นเนี่ยพอเขาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเขาก็แยกย้ายกันไปนะ
ทีนี้คนพัทยาเองเขาบอกว่านี่มันก็ใกล้ช่วงจะปีใหม่แล้วนะ
คนก็จะเดินทางมาเยอะแต่พอมาทำแบบนี้
มันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเหมือนกัน

เมื่อคืนช่วงช่วงประมาณตีสามสี่ห้าตีสามห้าสิบเนี่ยผมกำลังจะจะไปตลาดครับ
เพราะเอิญผมมาติดไฟแดงนี้ ผมก็เลยหันหลังไปดูด้านหลัง
ผมเห็น ต่างชาติ ผู้ชายกับผู้หญิงไทย
มีเพศสัมพันธ์กันตรงเสาตรงนู้น ครับผม
ผมทำการบันทึกภาพแล้วก็ แจ้งเจ้าที่เกี่ยวข้องให้เขาเข้ามา
ช่วยออกมาดูแลหน่อยครับผม
เป็นช่วงที่ว่าใกล้จะเข้าปีใหม่
เพื่อนบ้าน ชาวต่างประเทศและจังหวัดใกล้เคียงกำลังมาเที่ยวที่บ้านเรากัน
อยากให้เราช่วยกันรักษาภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวของเราต่อไป
ช่วยกันกดขันนิดนึงครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับผม
นี่แหละนะครับชาวบ้านที่ถ่ายไว้ได้บอกแบบนี้

ตัวต่างชาติเองก็มองเห็นว่ามีคนถ่ายไว้ด้วยนะ
เขาหันมาแล้วก็โบกมือบอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่าย
แต่ถามว่าเขายอมหยุดไหมไม่ยอมหยุด

อันนี้ต้องเป็นคดีแล้วเพราะว่าอนาจารย์ด้วย